ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมมากน้อยเพียงใดท่าน ตอนนี้รับทราบจากทาง ชุดจับกุมนะครับว่าสามารถติดตามตัวผู้ต้องหานะครับที่ออกหมายจับทั้งหมด ยี่สิบสาม คนใช่ไหมครับจับกุมได้ตอนนี้ สิบเจ็ด คนแล้วนะครับ สิบเจ็ด

ตำรวจแปดคนที่ออกหมายจับมาครบแล้วครับได้ตัวครบแล้ว
ที่เหลือก็เป็นพลเรือน ครับที่เหลือเป็นพลเรือน
ก็สิบเจ็ดก็ยังขาดอีก หก หกคน
นะหกคน ตรงนี้เราจะดำเนินการยังไงกับ
ก็ติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับต่อไปครับ
ตามตามขั้นตอนตอนนี้ทั้งหมดที่มาหลังจากนี้จะทำดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็เป็นขั้นตอนหลังจากที่ชุดจับกุมนะครับ ส่งบันทึกจับกุมให้กับทางพนักงานสอบสวนนะครับ
พนักงานสอบสวนก็ทำการสอบสวนนะครับ หลังจากนั้นก็ดำเนินการนำตัวนะครับ
ไป ฝากขังที่ศาลนะครับแต่ถ้ากรณีมีการให้ประกันตัวก็อยู่ที่ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะครับ
ต้นเนี่ยผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจแปดนายแล้วก็พลเรือนบางส่วนเนี่ย
ให้การรับสารภาพหรือให้ปากคำยังไงบ้างท่าน
ตรงนี้พี่ไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบนะครับเพราะว่า
แต่หลักฐานเรายืนยันว่าดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้
คือหลักฐานเนี่ยมันยืนยันตั้งแต่ไปขออนุมัติออกหมายจับแล้วนะครับ

มี ไม่เป็นไร แต่ ท่าน จะหลบฝนกันก่อนไหมครับ เดี๋ยวกล้องจะโดน
ระบุว่าหมายที่เข้าค้นเนี่ยไม่ชอบ
ในการที่พนักงานสอบสวนไปขอแล้วไม่ระบุในรายละเอียด

เรื่องกรณีดังกล่าวนะครับแต่ยืนยันว่าการขอหมาย
เป็นไปตามขั้นตอนการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจตามกฎหมาย
นะครับ ก็คือเรามีการไปขอหมายจับเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเพิ่มเติม
สิบสาม คนในคดีที่เราสืบสวนสอบสวนมาแล้ว สอง เดือนนะครับ เมื่อเราได้หมายจับก็ต้องมีการดำเนินการตามหมายจับ ก็คือต้องตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ
ซึ่งก็มีการไปขอหมายค้นนะครับโดยมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องหาว่ามีแหล่งที่พักอาศัยหรือไปซุกซ่อนนะครับหรือไปทำไปอยู่ณที่ที่จะทำการตรวจค้นนะครับ

ซึ่งผมก็ได้ยืนยันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับว่า

ที่เข้าไปตรวจค้นแล้วก็มีกรณีตามที่เป็นข่าวเนี่ย
เขาก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาที่บริเวณหน้าบ้านจุดตรวจค้นได้นะครับ
ตัวผู้ต้องหาก็ต้องขอหมายค้นนะครับ
ที่อยู่ของผู้ต้องหานะครับตามหมายจับเป็นการปฏิบัติตามปกติอยู่แล้ว
นะครับ แต่เขาบอกว่าอะหมายเนี่ยหมายค้นมิชอบตรงนี้จะมีการ
หมายค้นชอบไม่ชอบอยู่ที่ การไปขอเนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการ
ตามขั้นตอนไหมนะครับ การไปขอหมายค้นเนี่ยเพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหา
ตามหมายจับนะครับ โดยมีข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนเนี่ย
มันก็เป็นวิธีการปฏิบัติตามปกติ ผมถึงนำเรียนนะครับ
แล้วก็มาสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจที่ไปขอหมายค้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ
แล้วก็ถูกต้องนะครับจึงสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วย
หมายค้นเนี่ยระบุไหมว่าบ้านนั้นน่ะเป็นบ้าน
หมายค้น ปกติ จะต้องระบุเฉพาะ รองผ บตร

ในบ้านที่ทำการตรวจค้นเนี่ยมีผู้เข้าออกจำนวนหลายคนนะครับ
เขาก็ระบุไปตามที่กำหนดไว้
นะครับ ตามระเบียบ แต่ไม่ ได้ระบุไม่ได้ระบุว่าเป็นบ้านรองผบตร.
ก็ผมเรียนให้นะครับว่าชื่อเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ใช่ บ้านท่านนะครับ
แล้วการตรวจค้นเนี่ยผมว่าอยากจะให้ไปที่ประเด็นว่า
เขาค้นแล้วก็จับผู้ต้องหาตามที่เขาขอได้ไหมมากกว่า

ใช่ เราสามารถจับกุมผู้ต้องหาในในบ้านหลังนั้นน่ะ ครับ ไม่เอ่
อย่างนี้ฮะผมดูแล้วบันทึกเขียนว่าจับได้บริเวณหน้าบ้าน
บันทึกเขาเขียนว่าจับบริเวณหน้าบ้าน บ้านเลขที่หนึ่งนะครับ
ซึ่งก็เป็นบ้านตามหมายค้นนั่นแหละนะครับ
คือในหมู่บ้านนั้นเนี่ยมีของหมายค้นไปหลายหลัง นะครับ ครับ
ผมไม่มั่นใจว่าสี่หรือห้าหลังนะครับในที่สุดเนี่ยเขาจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้หนึ่งคน นะครับ
บริเวณหน้าบ้านที่ขอหมายค้นนั่นแหละผู้ต้องหาตามหมายจับทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะครับ
เขาก็จะต้องแยกกันว่าผู้ต้องหาคนนี้มีถิ่นที่อยู่ที่บ้านหลังไหน
หรือเคยไปพบปะสมาคม

ค้นเพื่อติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับ

ขอให้ โฟกัสนะครับนะ

การปฏิบัติตามหมายค้นเนี่ยเขาจับได้ไหม
หรือเขาพบสิ่งของที่เป็นพยานหลักฐานในการกระทำความผิดในคดีนี้ได้ไหม
อย่างกรณีนี้เขาจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้เนี่ย
ผมว่าน่าจะโอเคนะครับ
ยืนยันพอพอแค่นี้ นะครับ ขั้นตอน หลังจากนี้

ก็ยืนยันว่าเขาปฏิบัติตามหมายค้น
เพื่อจับผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วเขาจับได้นะครับ แม้ว่าจะจับที่บริเวณหน้าบ้านก็ตามนะครับ
ก็ถือว่าจิตใกล้เคียง จะไปฝากขังวันนี้ไหมคะตามขั้น
อันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ ผมไม่ทราบว่าพนักงานสอบสวนท่านจะใช้เวลาในการสอบสวนปากคำนานเท่าไหร่